คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้เตือนใจตัวเอง
แล้วก็บอกเอาไว้ว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่เราไม่ควรละเลย
จริงเมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ดูข่าวใส่ไข่
สังเกตดีพี่มดดำพิธีกรของเราเนี่ยหน้าแกเบี้ยวไปซีกหนึ่ง
อันนี้หลายคนเป็นห่วงแล้วก็ตกอกตกใจจริง
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน้าพี่มดดำก่อนนะ

ลักษณะคือมันเบี้ยวไปครึ่งหนึ่งอย่างที่เห็นเลยนะฮะ
เมื่อวานนี้พี่มดดำพูดในรายการข่าวใส่ไข่ด้วย

คือคนดูเขาสังเกตเห็นแหละว่าพี่มดดำพี่ขออนุญาตนะ
ปากมาดูเบี้ยวหน้าเบี้ยวไปครึ่งนึง
ตอนแรกพี่มดดำบอกว่ายังไม่รู้ตัวเลยนะฮะ
เข้าใจว่าตัวเองหน้าเอียงเพราะว่าไปทำฟันมาหรือเปล่า
อาจจะเป็นผลจากยาชาอะไรประมาณนี้นะ
แต่ว่ามันหลายวันแล้วนะไม่หายสักที

ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าพี่มดดำเนี่ยป่วยเส้นประสาทคู่ที่เจ็ดอักเสบ
มันก็เลยส่งผลให้เกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง
หน้าเนี่ยเบี้ยวมาครึ่งซีก
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่มดดำกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเป็นแบบเหมือนการอ่อนแรงของกล้ามของของกล้ามเนื้อ
พักผ่อนน้อยแล้วก็ เกิดจากความเครียดสะสม

วันนี้ไปหาหมอมาเนี่ยสมมุติกินยิ้มใช่ไหม

เช้าคือแบบว่าตื่นเช้ามาเราก็ต้องแบบแปลงฟันใช่ป่ะ

หมอปล่อยให้ตายดีกว่า

เคยอ่านข้อมูลของคุณหมอมาเหมือนกัน

แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยสักอาจจะแบบเป็นเดือนนะ
หลักเดือนแหละแต่ว่ามันจะดีขึ้นแน่นะคะ
เยอะดูแลตัวเองให้ดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด

พวกนี้มันเกิดจากความเครียดนะพี่มดดำเนาะพักผ่อนหาเวลานอนเยอะๆนะคะ